สวัสดีครับเริ่มต้นปีใหม่นะครับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อย
อากาศหนาวลมเย็นที่หลายคนรอคอยจะยังมีอีกหรือเปล่า
สถานการณ์ฟ้าฝนใครที่จะเดินทางกลับมาทำงานในกรุงเทพมหานคร
จะเจอฝนมากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวมาดูจากการคาดการณ์พยากรอากาศตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่เก้าเลยนะครับ
นี่คือภาพถ่ายดาวเทียมนะครับที่แสดงกลุ่มก้อนเมฆที่เกาะตัวเหนือเมืองไทยของเราณขณะนี้
จะพบว่าบริเวณทางตอนบนเนี่ยนะครับท้องฟ้าค่อนข้างที่จะปลอดโปร่งนะครับ
ส่วนบริเวณทางตอนล่างก็จะมีฝนกระจายตัวอยู่บางส่วนนะครับถ้าหากเราไปดูที่ฟิลิปปินส์ตอนนี้มีการก่อตัวของกลุ่มฝนเกิดขึ้นนะครับ
ซึ่งกลุ่มฝนนี้เองเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นกลุ่มฝนที่คาดการณ์ว่าในอนาคตข้างหน้าครับ
สามารถที่จะพัฒนาเป็นพายุที่มีกำลังไม่แรงมากนักนะครับแต่ว่าจะเคลื่อนตัวมายังบริเวณฝั่งตะวันตกเข้าสู่บริเวณพื้นที่ประเทศไทยของเรานะครับ
ก็จะทำให้ในบริเวณพื้นที่ประเทศไทยบางจุดบางพื้นที่นะครับโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย
อาจจะมีฝนเกิดขึ้นได้บ้างในช่วงวันที่ห้าวันที่หกนะครับแต่แน่นอนนะครับในช่วงนี้เองเนี่ยนะครับเป็นช่วงที่บริเวณความกดอากาศสูงนะครับ
ยังแผ่เข้ามาปกคลุมในเมืองของเราอย่างต่อเนื่องนะครับจึงทำให้ลักษณะอากาศในช่วงเช้าในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานยังคงได้เจอกับอากาศเย็นๆสบายๆอยู่นะครับ
ช่วงนี้อุณหภูมิยังเย็นลงอยู่แต่ว่าตั้งแต่วันที่สองเป็นต้นไปนะครับก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
บริเวณความกดอากาศสูงที่เอาความเย็นมาปกคลุมเมืองไทยของเรา
ก็จะค่อยถอยร่นกลับไป
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะมีหมอกเกิดขึ้น
ใครที่สัญจรตามยอดเขาตามภูเขาต่างอาจจะต้องระวังหน่อย

นี่คือการคำนวณนะครับตั้งแต่วันที่๑ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่เก้า
สีเขียวคือฝนนะครับส่วนสีฟ้าคือมวลอากาศเย็น
จะสังเกตว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป

มีลักษณะเคลื่อนตัวจากประเทศฟิลิปปินส์ครับ

โดยจะเคลื่อนที่นะครับเข้าสู่บริเวณพื้นที่ประเทศเวียดนามก่อนนะครับ
แล้วก็เข้าสู่บริเวณกัมพูชาก่อนที่จะถึงไทย

สังเกตว่าลมหนาวจะค่อยเขยิบไปฝั่งตะวันออกอย่างต่อเนื่อง
ส่วนกลุ่มฝนก็จะเข้ามายังฝั่งตะวันตก

บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกภาคอีสานตอนล่าง
อาจจะมีกลุ่มฝนเข้ามาปกคลุมบ้างนะครับ
แต่ก็จะไม่หนักมากนักนะครับ
ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่บริเวณความกดอากาศสูงอ่อนกำลังลงไป
ก็จะทำให้มีการกระจายตัวของกลุ่มฝนเยอะหน่อย
ส่วนพื้นที่ภาคใต้หลังจากวันที่สองเป็นต้นไป
คลื่นก็จะเริ่มสงบลงฝนก็จะลดลงนะครับ

ถ้าหากเราคำนวณต่อไปเรื่อยครับก็จะพบว่าในพื้นที่ภาคเหนือ
ในช่วงประมาณวันที่แปดวันที่เก้าเนี่ยนะครับ

มีโอกาสที่จะได้เจอกับลักษณะของฝนฟ้าขนองลมแรงด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
นี่คือการคาดการณ์ลักษณะของอากาศเย็นรวมไปถึงฝนนะครับ
ในช่วงวันที่เก้าสีน้ำเงินครับ
คือบริเวณความกดอากาศสูงกำลังแรงเลยทีเดียว
ต้องรอลุ้นว่ารอบที่จะมาถึงนี้ก็คือตั้งแต่วันที่เก้าเป็นต้นไปเนี่ยนะครับ
จะมีการแผลลงมาปกคลุมเมืองไทยได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสัญญาณความเย็นที่จะเข้ามาเยือนเมืองไทยของเรานะครับ
อีกระลอกหนึ่งหลังจากที่เราได้สัมผัสกับความเย็นถึงแม้ว่าจะไม่เย็นมากนะครับ
ในบริเวณพื้นที่ประเทศไทยของเราในช่วงวันที่สามสิบเอ็ดต่อเนื่องไปจนถึงวันที่สอง

ก็ในระยะนี้สภาพอากาศค่อนข้างที่จะแปรปวนแล้วก็เปลี่ยนแปลงนะครับ
ใครที่จะทำกิจกรรมต่างโดยเฉพาะกิจกรรมกลางแจ้งก็คงต้องดูแลรักษาสุขภาพเป็นพิเศษด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับแล้วก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่สิทธิ์มหันฯ
สวัสดีครับพี่สิทธิ์มหันฯ